จัดโครงการมอบโรงศพฟรี
ให้แก่ญาติของผู้เสียชีวิตให้แก่ผู้ยากไร้

พระครูให้หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อไว้ได้เลยนะ

อาหารให้แก่ผู้ยากไร้แจกข้าวสารให้ผู้ยากไร้ด้วยนะครับ

วัดสันติสุขวนารามจังหวัดขอนแก่น พระครูสมุหอัครเดช โชติยาโน รักษาการเจ้าอาวาสวัดสันติสุขวนารามอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เปิดเผยถึงโครงการมอบโรงศพฟรีเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้

นำเงินที่ได้จากการทำบุญของชาวบ้านนี่แหละ

เนื่องจากมีความผูกพันกับวัดแห่งนี้มานานหกปีนะ
และทางญาติโยมหรือชาวบ้านที่มีญาติพี่น้องเสียชีวิต

สามารถเดินทางมารับโรงศพได้ทุกวันครับพระครูบอก
โดยสามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์

เลยนี่มีโรงแบบนี้ เพียงแต่ทางวัดจะขอถ่ายรูปไว้หน่อยเท่านั้นเอง และหากใครต้องการหยิบยืมโลงเย็นไปใช้งาน ค่ะ อืม
ก็สามารถติดต่อมาที่วัดได้เช่นเดียวกัน
คือที่วัดอาจจะไม่ได้มีการจัดงานศพตลอดหรอก

ท่านต้องการท่านขอยืมไปได้เลยทางวัดไม่หวง
อกจากนี้ทางวัดสันติสุขวนาบราม
ยังมีข้าวสารไว้แจกฟรีแก่ผู้ยากไร้อีกด้วยนะครับซึ่งทางวัดหวังเพียงให้ชาวบ้านมีข้าวกินอิ่มท้อง
เพื่อช่วยกันสร้างสังคมที่น่าอยู่ มีความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน ทั้งหมดนี้ก็เพื่อช่วยเหลือคนในสังคมอย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับ
ก็เป็นเรื่องราวดีของทางวัดนะครับ